มาดูบ้านนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับความหวานของแก้วโทนี่แต่งงานกันไปเป็นเดือนแล้ว
หาตัวไม่ค่อยเจอเพราะว่าตอนนี้อยู่ในโซเชียลก็มีไปท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรจะว่ากันไปนะ
ไปเจอพี่สาวเขาก็ยังดีถามพี่เขาดีกว่าคุณแคนดี้นะฮะนี่แหละค่ะ
พี่แคนดี้เองเขาก็เปิดตัวหวานใจว่าเขาคบหาดูใจกันมากับสาวหล่อพี่กังฟู
แล้วก็โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งในงานแต่งของน้องชายด้วยบอกว่าเร็วนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจัดพิธีแน่
ล่าสุดพี่แคนดี้ก็บอกว่าตอนนี้เขาเองเตรียมแพลนจัดงานแต่งด้วยค่ะ
แต่ว่ารอให้สถานการณ์โควิดมันคลี่คลายกันไปก่อน
ส่วนที่ลุ้นกันยกบ้านอย่างที่บอกไปก็อยากจะให้น้องเนี่ยนะฮะโทนี่กับแก้วเนี่ยเปลี่ยนใจนะฮะ
เวลาว่างเนี่ยไม่ต้องไปถ่ายคอนทงคอนเทนต์มากหันมาปั๊มลูกกันหน่อยดีกว่า
อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไม่ขึ้นไปฟังพี่แคนดี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเขาชีวิตเขาลงตัวแล้วล่ะนะคะหลังจากที่พอจบงานแต่งงานไปแล้วเนี่ย
ก็คือเขาก็มีกิจกรรมน่ารักทำรายการน่ารักเขาส่งให้เราดูตลอดนะคะ
แต่เป็นกิจกรรมเรื่องของการทำรายการท่องเที่ยวยังไม่มีแพลนเรื่องของการแบบ มีหลานให้เราเลยอะไรอย่างนี้
รออยู่นะเนี่ยคือตอนนี้ก็เริ่มสร้างความมั่นคงให้ตัวเองแล้ว
สร้างรากฐานคือจากเดิมทีที่เราคุยกันเล่นๆก็ต้องขอบคุณทางรายการนะคะ
ขอบคุณมากทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ก็น่ พัฒนาไปอีกขั้น
น่าจะเริ่มค่ะเริ่มคิดกันมากขึ้นแหละ
อะไรอย่างเงี้ย ถาเบิงเนี่ยนะคะเด้อ รอดูถาเบิงนะคะ
ถ่ายอยู่ด้วยค่ะ แหมความรักดีทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะคะ เอาอวยพรให้ทุกคนเลยค่ะ